เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับคุณผู้ชมครับ
คนขับรถตู้เนี่ยนะฮะเขาเอาสลากกินแบ่งรัฐบาลไปขึ้นรางวัล
โดยเขาอ้างว่าเขาไม่รู้ว่าสลากนี้มันมีการปลอมนะฮะ
บนวันที่ของบนสลากนี้นะครับคือปลอมถูกเลขท้ายสองตัว

ตำรวจสพรัฐนาธิเบสรับแจ้งจากเจ้าหน้าที่สำนักงานสลากกินแบ่ง
รัฐบาลถนนนนทบุรีหนึ่งอำเภอเมืองนนทบุรี
ว่านายไทยาพันด้วงอายุสามสิบห้าปีครับ
นำลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามรวมสองฉบับ
มาขึ้นรางวัลเลขท้ายสองตัวหมายเลขหกสองหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดงวดที่เก้าชุดที่ศูนย์
และหมายเลข หก สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด งวดที่ เก้า ชุดที่ สิบห้า วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพัน
แต่เจ้าหน้าที่ฝ่ายตรวจสอบพบว่ามันมีการแก้ไขเพิ่มตัวเลขของวันที่ครับ
คือจากหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นวันที่สิบหกมีนาคม
จึงแจ้งตำรวจให้มารับ
ตัวไปดำเนินคดี สอบสวนนายไทยานะครับให้ปากคำบอกว่า
เขาเนี่ยนะมีอาชีพขับรถตู้รับจ้างแล้วก็ขายเสื้อผ้ามือสอง
วันที่แล้วครับคุณผู้ชมครับไปรับเสื้อผ้ามือสองมาขาย
ตอนที่ช่วยกันตรวจสอบเสื้อผ้าอยู่กับภรรยาเนี่ย
ก็เจอลอตเตอรี่อยู่ในกระเป๋ากางเกงภรรยาเอาไปตรวจครับ
เอ้ามันถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวนี่พี่
งวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามจึงนำไปขึ้นรางวัลนะฮะ
เจ้าหน้าที่บอกว่ามีการแก้ไขเพิ่มเติมตัวเลข
แม่ดูตัวเลขที่แก้ไขแล้วเป็นไงก๊อฟ

มัน เหมือนไหม แก้แล้วเหมือนไหม มันชัดไหมคะ

เออนะฮะ
คือของรางวัลที่หนึ่งมกรามีนาคมเนี่ยมันไม่ถูกรางวัลนะครับเขา

ไม่คิดว่าจะเอาตัวเองมาเสี่ยงเพื่อทำลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ปลอมมาขึ้นรางวัลแค่อีแค่เลขท้ายสองตัว

เขาบอกว่าไม่ได้สังเกตว่ามีการแก้ไขตัวเลข
พอภรรยาไปตรวจทางออนไลน์ถูกรางวัลก็ดีใจ
นึกว่าเอาแล้วไอ้รับเสื้อผ้ามือสองรอบนี้
มาได้ทุนคืนแล้วเว้ยนะฮะก็คิดในใจแบบนี้
ด้านตำรวจตรวจสอบลอตเตอรี่อีกครั้ง
เพราะว่ามีการแก้ไขเพิ่มเติมตัวเลขวันที่จริง

เบื้องต้นแจ้งข้อหาปลอมและใช้เอกสารสิทธิ์ปลอม
นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีครับ
อ้าวท่านถ้าสมมุติว่าท่านไปเจอลอตเตอรี่

ดูให้ดีก่อน ว่ามันไม่ปลอมไม่มีการแก้ไขตัวเลขนะครับอืม ครับ